คราวนี้น้องสาวเขามาร้องขอความเป็นธรรมที่ศูนย์ดำรงธรรมขอนแก่น
เพราะว่าพาพี่ไปรักษาที่โรงพยาบาลหนึ่ง
หมอบอกว่าพี่ชายเป็นเนื้องอกในไต

สุดท้ายกลับมาพักรักษาตัวที่บ้าน

ปวดท้องมากก็เลยไปให้อีกโรงพยาบาลหนึ่งดู
เอ็กซาเรย์ดูอะไรน่ะอยู่ในท้อง
เป็นผ้าก๊อสหมอลืมทิ้งไว้อยู่ในท้อง
แล้วก็ตอนนี้พี่ชายของเขาเสียชีวิตแล้ว
เมื่อเมื่อวันซืน ยี่สิบสี่ กันยายนที่ผ่านมานะคะ
โดยนางบุญถมลายภูเขียวอายุ สี่สิบสาม ปี ชาวอำเภอสีชมพู
ก็เดินทางไปร้องศูนย์ดำรงธรรมที่ขอนแก่นค่ะ
อยากให้ศูนย์ดำรงธรรมช่วยเหลือหน่อย
เพราะว่าหมอมีความบกพร่องจากการรักษาในแอดไลน์ภูเขียว
อายุ ห้าสิบสาม ปี นายแอดเนี่ยเป็นพี่ชายของนางบุญถม
แล้วนายแอดก็เสียชีวิตเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ กันยายนที่ผ่านมา
โดยน้องสาวเนี่ยเล่าเหตุการณ์ให้ฟังนะคะ
ว่าจริงแล้วเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นตั้งแต่เดือนมิถุนายนที่ผ่านมา
ตอนแรกพี่ชายก็ปวดท้องมากเป็นไข้
ไปรักษาที่โรงพยาบาลรัฐแห่งหนึ่งในขอนแก่น
ตอนไปหาหมอก็ให้นอนพักที่โรงพยาบาลสามวัน
แล้วคุณหมอก็วินิจฉัยปรากฏว่าหมอบอกว่าเจอเนื้องอกในไต
เดี๋ยวต้องผ่าตัดนะ หลังจากนั้นก็มีการผ่าตัดนะคะ
ก็รักษาอย่างต่อเนื่องตามหลักการแพทย์ทุกอย่าง
คุณหมอหลังจากผ่าตัดเสร็จเรียบร้อยแล้วให้พักฟื้นแล้ว
ก็อนุญาตให้กลับบ้านได้ไปดูอาการต่อ
ทีนี้พอกลับไปที่บ้านสักประมาณสองอาทิตย์
ก็คือช่วงกลางเดือนกรกฎาคมตอนนั้นพี่ชายปวดท้อง
ปวดท้องและอาการซุดลงเลยค่ะท้องบวมกินอะไรไม่ได้เลย
รอบนี้น้องสาวก็เลยเอาตัวพี่ชายส่งอีกโรงพยาบาลหนึ่ง
คือโรงพยาบาลสีชมพูจะรักษาอาการปวดท้อง
ทีมแพทย์เขาก็มีการอัลตราซาวด์ดูคุณ ไปเจอผ้าก๊อซอยู่ในท้อง
พอเจอแบบนี้แล้วก็เลยต้องรีบทำเรื่องค่ะ
ส่งตัวกลับไปที่โรงพยาบาลแห่งเดิมคือโรงพยาบาลแรก
ที่มีการผ่าตัดกรณีเนื้องอกในไตส่งกลับไป
พอไปถึงทีมแพทย์ก็รีบผ่าตัดเลยค่ะ
เอาผ้าก๊อสออกแล้วก็รักษาทันทีเลย
แต่ทีนี้น้องสาวบอกว่าอาการพี่ชายไม่ได้ดีขึ้นเลย
ซุดลงอย่างเห็นได้ชัดคุณคิดดูนะ
พอรอบสองมาผ่าตัดเอาผ้าก๊อสออก
หลังจากนั้นก็มาพักฟื้นในห้องพิเศษของโรงพยาบาล
ต่ออีกสองวันหมอก็บอกว่ากลับบ้านได้แล้ว
แต่ทีนี้พอกลับบ้านได้เนี่ยอาการก็ยังน่าเป็นห่วงอยู่อะค่ะ
ก่อนที่จะอนุญาตให้กลับบ้านเนี่ยนะคุณหมอเขาก็เรียกญาติมา
ก็ให้ทำเอกสารเป็นสัญญาปรณีประนอมยอมความ

ว่าทำไมทางหมอต้องทำสัญญาแบบนี้กับญาติคนไข้ด้วยนะครับนี่
จะบอกให้ฟังเนื้อหาในหนังสือนี่นะคะ
เขาก็ระบุว่าเป็นการช่วยเหลือเยียวยาความเสียหาย
ในกรณีผ่าตัดรักษาบกพร่อง
เป็นเหตุให้ผู้ป่วยต้องเข้ารับการรักษาอีกครั้ง
โดยโรงพยาบาลและแพทย์ได้ชดเชยเงินให้ สี่หมื่น บาทคุณ
แล้วตอนที่น้องสาวได้เห็นเอกสารเนี่ยนะ
เอาจริงน้องสาวเขาบอกว่าฉันก็ไม่ได้รู้กฎหมายอะไร
ก็เซ็นไปตามที่เขาบอกลงนามไป
เพราะโรงพยาบาลเขาบอกแบบนี้เป็นค่าชดเชยจากการรักษาที่บกพร่อง

แต่ทางญาติบอกว่าในเอกสารไม่ได้ใส่ชื่อของแพทย์ผู้ทำการรักษา
ลงในสัญญาด้วยนะแล้วก็มารู้ว่าไอ้เงินสี่หมื่นบาทเนี่ย
เป็นเงินส่วนตัวของหมอเอง
แต่ทีนี้ค่ะพอกลับไปถึงบ้านเนี่ย
พี่ชายอาการก็ซุดลงเดินไม่ได้เลยค่ะ
แล้วเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ กันยายนที่ผ่านมาเนี่ยนะคะ
พี่ชายเสียชีวิตดังนั้นก็เลยมาร้องกับศูนย์ดำรงธรรมค่ะ
อยากให้มีการตรวจสอบข้อได้จริงในเรื่องนี้
รวมถึงเรียกร้องค่าเสียหายจากการรักษาเนี่ย

คือแยกเป็นค่าจัดการศพหนึ่งแสน

จะให้การช่วยเหลือกับชาวบ้านนะคะ ครับ